เอาละครับคุณผู้ชมครับยังมีเรื่องราวให้ได้ติดตามกันต่อนะครับ
ไปดูร้านนี้หน่อยที่จังหวัดขอนแก่นเป็นร้านอาหารตามสั่ง
แต่ว่าโอ้โหเสิร์ฟมาทีนะครับ
ชามนี้เมื่อเริ่มไม่ใช่เฉพาะชามอาหารเท่านั้นนะครับ
แก้วน้ำสั่งน้ำมาก็ได้น้ำที่แก้วใหญ่โตอีกต่าง หาก เออ แบบ ว่า คุ้มอะ ก็อย่ากิน เป็น ชามยักษ์แก้วยักษ์เลยเหรอ อุ้ยดู เครื่องก็ ยักษ์ใหญ่ยิ่งมากกินเข้าไป จะเป็นยักษ์ไหมอะ
ชื่อร้านของเขาคือร้านกินเตี๋ยวชามโตสามเหลี่ยม
อยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
จุดเด่นของร้านนี้ก็คือวัตถุดิบที่จัดให้แบบไม่มีหวงเครื่องเลยทีเดียวนะครับ
ใส่ลงไปปลาหมึกนี่ก็ทั้งตัวแล้วครับถ้าสั่งชามนึงนะครับ
บางร้านจะมาแค่ครึ่งตัวหรือมาสักซีกสองซีก
แต่ร้านนี้มาเป็นตัวเลยทีเดียวนี่ผัดกระเพรานะครับทะเล
หอยปูปลาจัดไปพร้อมไข่ดาว เอามาน้ำมาน้ำ มาหมดเลย
ไม่ได้ครับผิดกฎหมายครับเป็นสัตว์คุ้มครองครับ
มาทานอย่างงี้ไม่ได้ครับ เออนี่แหละครับ โอ้นึกว่ายกทะเลมา
อาหารทะเลที่แบบเป็นผัดกะเพราทะเลนะ มาเป็นถาดเลยด้วย
ใช่แล้วไข่ดาวสักฟองหนึ่งฝานแตงกวามาเต็มถาดแบบนี้
ถูกอกถูกใจลูกค้าเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ ค่ะ
มันมีที่มาก็คือว่าเราอยากทำให้มันให้มันเด่นกว่าคนอื่นเขาอะค่ะ ให้แบบ
ถ้วยใหญ่ เน้นปริมาณแต่ราคาใช้ได้ราคาเบาๆ
อยากอยากให้คนแบบว่าจำเราได้ง่ายขึ้นเฮ้ยร้านนี้นะชามโตได้เยอะด้วย
อยากให้ลูกค้าจำง่ายค่ะจำง่ายแล้วก็มามาหาเราได้ง่าย
จำง่ายมาหาเราได้ง่ายนะครับ
อย่างที่บอกนะมีสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบผมว่าแพงสุดก็เจ็ดสิบบาท
สมน้ำสมเนื้อนะ ถูกต้องไม่แพงมากจนเกินไปสนใจไปรับประทานกันนะครับ
ร้านนี้ย้ำชื่อร้านอีกครั้งร้านกินเตี๋ยวชามโตสามเหลี่ยม
เปิดวันเสาร์ถึงวันพระฤหัสบดีปิดทุกวันศุกร์นะครับ
ก็เปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ไปไม่ถูกโทรไปถามเลยครับที่เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า แปด หก แปด ครับ
ผมว่าร้านนี้น่าจะถูกใจเหล่าบรรดานักศึกษานะ
เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับมขอนแก่น